คุณผู้ชมคะการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้
ถือว่าต้องจับตาสองเรื่องด้วยกัน
เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ

เพื่อสนับสนุนการจัดบริการสาธารณสุข

ในระบบของหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
เขาบอกว่าจะมีการให้เก็บบุหรี่เพิ่มขึ้นอีกซองละสองบาท
แล้วก็จะเอาเงินนี้ไปให้กับกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติด้วย

เขาบอกว่าวันนี้เข้าประชุมอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเลยทีเดียว
ไปติดตามรายละเอียดกับคุณระพีพันธ์เรือนศรี
รายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาลเลยค่ะ
โดยนายสนธิรัตน์สนธิจิระวงศ์ก็ขอพิสูจน์ตัวเองนะคะ
หลังยืนยันว่าจะทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ไปพร้อมๆกับเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
พร้อมย้ำว่าจะลาออกเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม
ซึ่งขณะนี้มีเวลาที่เหมาะสมอยู่ในใจแล้วนะคะ
ด้านนายกรัฐมนตรีค่ะก็เชิญชวนประชาชนนะคะ
ร่วมชมนิทรรศการสุดยอดศิลปะไทยในรัชกาลที่ เก้า
เพื่อน้อมลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เยี่ยมชมนิทัศกาลสุดยอดศิลปะไทยในรัชกาลที่ เก้า
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร

เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคม สองพันห้า
โดยมีดารานักแสดงอย่างโดนัทมนัสนันพันเลิศวงศกุล
โฟกัสจิรากุลและแจ็คแฟนฉันร่วมประชาสัมพันธ์

ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม

เพื่อถวายความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงทุ่มเทพระวรกาย
ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการมาตลอดรัชสมัยกว่า เจ็ดสิบ ปี
ขณะที่วันนี้นะคะ สี่รัฐมนตรีที่ประกาศร่วมงานทางการเมืองกับพรรคพลังประชารัฐ
เดินทางเข้าประชุมคอรมออย่างพร้อมเพรียง
โดยนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ในฐานะว่าที่เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐย้ำว่า
เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมจะลาออกจากตำแหน่งอย่างแน่นอน
ซึ่งมีอยู่ในใจแล้วพร้อมยอมรับการทำงานยากขึ้น

ส่วนกรณีที่นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีระบุว่า
สี่รัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องลาออกนั้น
ถือเป็นกำลังใจของผู้บังคับบัญชาค่ะ
ที่จะไม่ทำงานเนี่ยได้ การอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้แล้วต้อง

พิจารณาอยู่ในเรื่องนี้ รัฐมนตรีมันเอ่อในในการที่จะให้เขาสบายใจขึ้นเนี่ยคือเราสามารถกำหนดได้เลยไหมคะว่าเราจะสวมหมวกใบเดียวอีกสักเมื่อไหร่ เรามีในใจอยู่แล้วครับ นะครับเรามีในใจอยู่แล้ว หมายหมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามีพระราชกฤษฎีกาออกมานี่คือเราก็ เหลือหมวกใบเดียวได้ ผมเรียนแล้วว่าเราจะทำให้ดีกว่า
ด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเชื่อว่า
รัฐมนตรีทั้งสี่คนจะพิจารณาตามกรอบของกฎหมายและความเหมาะสม

เพราะที่ผ่านมาทั้งสี่รัฐมนตรีก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
มั่นใจว่าจะไม่ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาล
นี้ท่านรัฐมนตรีคงจะพิจารณาเองทั้งตามกฎหมายทั้งความเหมาะสมนะครับ
ว่าจะต้องทำอย่างไรครับผมคงไม่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมในส่วนนี้นะ
ไม่มีนะครับดี ผมก็ดูทุกพรรคก็ไม่เห็นมีอะไร
ยังไม่มีพรรคไหนมาพูดถึงนโยบายที่ว่าจะแก้ให้ประเทศชาติมันประชาชนมีผลดีอย่างไร
ก็เห็นมีแต่มาวิพากษ์กันอยู่นะ
ส่วนการประชุมครม.วันนี้เตรียมพิจารณาเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติจัดเก็บเงินสมทบ
เพื่อสนับสนุนการจัดบริการสาธารณสุขของหน่วยงานบริการภาครัฐในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ให้กับกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเป็นเงินปีละ สามพัน
ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้นะคะกระทรวงศึกษาธิการยัง
เสนอรายชื่อโยกย้ายผู้บริหารระดับสูงของกระทรวง ซึ่งคาดว่าจะ
มีรายชื่อของผู้บริหารที่มีส่วน
เกี่ยวข้องกับการทุจริตการก่อสร้างอควาเรียมวิทยาลัยประมง
ติลสุรานนท์จังหวัดสงขลารวมอยู่ด้วยค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ขอบคุณคุณระพีพันธ์นะคะก็แหมก็น่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาประมาณหนึ่งเหมือนกัน
สำหรับคนที่เขาสูบบุหรี่กัน